คุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ
วันนี้ยังตามต่อเนื่องเรื่องของคดีทุนจีนสีเทานะครับ
ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรหรือไม่นะฮะติดตามได้จากอาจารย์เลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของทุนจีนสีเทาที่เกี่ยวข้องกับนายตู้เห่า
ตอนนี้ข่าวก็ซาซาลงไปแล้วก็ก็เป็นธรรมดาเพราะข่าวมันเกิดมาขึ้นขึ้นมาหลายวัน
ทีนี้ในช่วงข่าวที่มันค่อยๆซาซาจางๆเนี่ย คนก็เป็นห่วงเยอะครับ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยที่ผมเคยขีดเส้นใต้เล่าให้ฟังว่า
พอเกิดเรื่องใหม่ๆคดีมันคลึกโครมมาก สื่อนำเสนอข่าวทุกวัน
แล้วพอเหตุการณ์ผ่านไปนานๆ ก็เราก็ได้ยินว่าอ้าวอัยการสั่งฟ้อง
แล้วเหตุการณ์ผ่านไปนานๆเราก็พบว่า ศาล พิจารณาตัดสินคดี
แล้วก็พบว่าคดีที่มันเคยคลุกโครม แล้วคนคาดหวังว่าจะต้องติดคุก
จะต้องเจอโทษประหารกลายเป็นว่า
สารยกฟ้องก็มี เพราะอะไรครับเพราะสำนวนคดีมันอ่อน
หลักฐานไม่นัดไม่มัดแน่นเท่าที่ควรจะเป็น
พอเจออย่างนี้คนก็มีความรู้สึกว่าเอ้า แล้วคดีตู้ห่าวเนี่ย
คดีทุนจีนเนี่ย มันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม
มันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมเพราะ เงินมันเยอะ
ไม่ได้ดูถูกดูแคลนใครหรอกครับ แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา
เราจะพบเสมอว่า เงินมันง้างเหล็กได้
เงินมันจ้างผีโม้แป้งได้ที่โบราณเขาบอก
เงินมันทำให้เกิดปฏิหารอะไรต่ออะไรขึ้นมาได้
เพราะคนไทยก็เจอกับเรื่องพวกนี้มาเยอะแล้ว
ฉะนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของการสอบสวน
คนเนี่ย ถ้าไปถามดู คนไทยจะไม่ไว้วางใจเรื่องงานสอบสวนกันมาก
กลายเป็นถูกถูกกลายเป็นผิด ผิดมากกลายเป็นผิดน้อย
เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น คนก็เลยเป็นห่วงว่าแล้วคดีตู้เห่าเนี่ย
จะต้องทำยังไง เราไม่ควรจะปล่อยให้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ตามติดเรื่องนี้อยู่ฝ่ายเดียว
แต่ผมคิดว่า สื่ออื่นๆ คนทั่วไปก็ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คาใจคน
ผมขออนุญาตเอาโพสต์ของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ซึ่งเขาจำแนกแยกแยะว่า มาจนถึงวันนี้ ใครทำอะไรกันยังไง

ตำรวจเนี่ยโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
อันนี้เขาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนโดยตำแหน่งนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ทำคดีผับจินหลิง
แล้วก็ขยายผลคดีที่เกี่ยวข้อง ไปถึงคดีทบวัน
คดีคลับวันที่พัทยา ที่รองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ตามที่เป็นข่าว แล้วก็จะนำเรื่องเหล่านั้นมารวมไว้สำนวนคดี
อันนี้ชัดเจนเลยว่ารองผู้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้
นี่คือความรับผิดชอบของตำรวจ แล้วคดีผับจินหลิงเนี่ย
คุณชูวิทย์เขาให้ตั้งข้อสังเกตไว้อีกเรื่องหนึ่ง
คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาหกห้า
แล้วจะไปสิ้นสุดของการฝากขังครบเจ็ดวัน ภายใน
คือเจ็ดวันเนี่ยเจ็ดครั้งก็ภายในแปดสิบสี่วัน
ภายในแปดสิบสี่วันไล่กันไปดูไล่กันไปไล่กันไป
วันที่สิบสามมกรา ที่จะถึงเนี่ย ครบแล้ว
ถ้าครบเวลาถึงเวลาขึ้นมาสำนวนยังส่งฟ้องไม่ได้

คดีหลุด ตู้ห่าวหลุด
ฉะนั้นคุณชูวิทย์เขาจึงฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไง
ว่าท่านต้องระวังเรื่องนี้
ต้องทำสำนวนให้ทันส่งฟ้องให้ทัน
ต้องทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้า ถึงสี่ทุ่ม
ปีใหม่ก็อย่าหยุด ไม่งั้นจะไม่ทัน
นี่การตั้งข้อสังเกตของคุณชูวิทย์
ถัดมาฝ่ายอายการ

อายการสูงสุด
มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
มีอายการผู้ใหญ่หลายคน

มีผู้บัญชาการตำรวจนักตำรวจแห่งชาติ
มีผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ร่วมอยู่ในคณะชุดนี้ด้วย
ประเด็นที่ต้องพิจารณากันในคณะกรรมการชุดนี้

คดีนี้ จะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติไหม
ไอ้ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เขาได้ประชุมนัดแรกกันแล้ว
ประเด็นนี้ คุณชูวิทย์เขาบอกอย่างนี้
เขาเนี่ยเป็นคนยื่นร้องต่ออายการสูงสุด

เขามีข้อมูลเขามีข้อเท็จจริง
กรณีเกี่ยวกับเรื่องตู้เห่าที่จะโยงไปถึงอาชญากรรมข้ามชาติ

ฉะนั้นมันจะเป็นข้อมูลที่จะชี้ให้เห็นว่า
การสั่งการการจัดการการช่วยเหลือยุยงอำนวยความสะดวกอะไรให้กันเนี่ย

คุณชุวิตก็อยากเข้าไปแสดงตัวแล้วก็ไปให้
ให้เหตุให้ผลให้หลักฐานด้วย
กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่า วันนี้ มีการออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้อง
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัท ของนายตู้เห่า
จนพบถึงสี่สิบบริษัท

เริ่มวันที่สามมกราหกหกระคังดัง
ให้ปากคำคดีฟอกเงิน นอมินี
เส้นทางการเงินผัวพันถึงใคร

และถ้าหากพบหลักฐานเกี่ยวข้อง
ต้องแจ้งดำเนินคดีข้อหาสมคบกันฟอกเงิน

คุณชูวิทย์ ออกมาบอกอีกทีนึงว่า

ในฐานะประชาชนที่ไม่มีอำนาจ

จึงย่อมมีข้อจำกัดมากมาย
แต่จากประสบการณ์โดนคดีมาแล้ว

ติดคุกมาแล้วสามรอบ
ลูกเล่นต่างๆผมก็ได้เรียนรู้

ดักทุกทางที่อุดรูรั่วเท่าที่จะทำได้
ท่านผบชนท่านก็ทำงานของท่านให้ดีที่สุด
เพราะถ้านายตู้เห่าหลุดคดีมีคงได้พังกันเป็นแถบๆนี่คุณชูวิทย์บอก หากนายตู้เห่าหลุดคดี จะมีคน
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้อง
ถึงความไม่ชอบมาพากล

นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่คนเขาฟังคุณชูวิทย์พูดวันก่อนแล้ว
เขาตกใจกันมากว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์มากไหม
ว่าไหมเพราะมันเกี่ยวข้องโยงใย กับเรื่อง
ผู้บริหารในปปง คณะกรรมการฟอกเงินนี่แหละ
ที่นาย ตู้เห่าเข้าไปเกี่ยวข้อง เรื่องนี้เนี่ย
ปรากฏว่า รองวิษณุเครืองาม ท่านแอนอกออกมารับผิดชอบ
เพราะว่าหน่วยงานปปงเนี่ยอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของท่าน
ท่านบอกว่าท่านขอโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะตรวจสอบเรื่องนี้
แต่คุณชูวิทย์ก็บอกว่าไหนๆเรื่องนี้ ก็ไม่มีใคร รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเท่าผม
เมื่อประชาชนเป็นฝ่ายร้อง
ก็ควรให้โอกาสชี้แจงฟังเหตุผลก่อน รับประกันว่าตรงไปตรงมา
ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก ประชาชนต้องมีส่วนร่วมครับอาจารย์วิษณุที่เคารพ
ที่เดินทางมาถึงจุดนี้วันนี้

ใครกำลังทำอะไรกันอยู่
ใครรับผิดชอบเรื่องไหน

เป็นเรื่องที่ท้าทายกระบวนการยุติธรรมบ้านเรามาก
ท้าทายการทำงานของตำรวจ
ท้าทายของการทำงานสอบสวนของตำรวจ
ท้าทาย กรมคดีสอบสวนปฏิพิเศษ

เรื่องนี้เนี่ยจะต้องมี
คนรับผิดชอบชัดเจน

โด่งดังและจะท้าทาย

ของคนที่เกี่ยวข้อง

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ